เหตุการณ์ที่สมุทรสาครกันก่อนละกัน
เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำเมื่อวานที่ผ่านมา
เป็นเหตุการณ์เพลิงไหม้โรงงานทำรองเท้า
มูลค่าความเสียหายไม่ต่ำกว่า สามสิบ ล้านบาทค่ะ
เพลิงได้โหมลุกไหม้อย่างรุนแรง
และเมื่อคืนก็มีลมพัดมาด้วยทำให้เพลิงลุกไหม้อย่างรวดเร็ว
เจ้าหน้าที่ประสานขอรถดับเพลิงจากพื้นที่ใกล้เคียง
เข้ามาช่วยเหลือ ยี่สิบ คันนะคะ
ระดมฉีดน้ำภายในพื้นที่โรงงาน
และต้องฉีดน้ำหล่อเลี้ยงโรงงานข้างเคียงอีกหลายแห่ง
เพื่อไม่ให้เพลิงลุกลามไปติด เจ้าหน้าที่เนี่ยใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมง ควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ค่ะ ส่วนค่าเสียหายเบื้องต้นนะคะที่ประเมินไว้ประมาณ สามสิบ ล้านบาท ส่วนสาเหตุคาดว่าน่าจะเกิดจาก

สำหรับเหตุเพลิงไหม้โรงงานในพื้นที่ตำบลนาดี
เมื่อคืนที่ผ่านมาถือว่าเป็นครั้งที่ห้าแล้วนะคะ
ที่เกิดขึ้นเฉพาะรอบปีนี้ค่ะ
อีกหนึ่งจุดนะคะเกิดเหตุเพลิงไหม้เช่นเดียวกัน
ประมาณเที่ยงคืนที่ผ่านมาค่ะ
ตั้งอยู่ในเมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรีใกล้กับอาคาร อิมแพค เมืองทอง
ในที่เกิดเหตุนี้เขาสูงสิบชั้นนะคะเป็นอาคารสิบชั้นบริเวณชั้นห้า
มีเปลวเพลิงพุ่งออกมาจากหน้าต่าง
ประกอบธุรกิจด้านอินเทอร์เน็ตและไม่มีพนักงานทำงานอยู่ภายในอาคาร
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องใช้กระเช้าฉีดน้ำนะคะ เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
ตรวจสอบเบื้องต้นค่ะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่ว่ามีทรัพย์สินได้รับความเสียหาย
รอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบสาเหตุที่แน่ชัดอีกครั้งต่อไป
ครับ มาดูเหตุในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับก็เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชนในหมู่บ้านขุมทรัพย์นคร
ซอยพุทธมณฑลสายสามแขวงศาลาธรรมศพเขตทวีวัฒนานะครับที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นตึกแถวเก็บถุงพลาสติก
เพื่อใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมก่อนที่เพลิงจะลุกลามไปยังอาคารข้างเคียง
ก็วอดเสียหายไปทั้งหมด เจ็ด คูหา เพราะว่าถุงพลาสติกเนี่ยเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลยนะครับ
เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่าขณะยืนอยู่หน้าบ้านได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้น
จึงรีบวิ่งเข้าไปดูนะครับเห็นแสงเพลิงพวยพุ่งออกมาจากหน้าต่างบ้าน
ก็รีบเลยฮะเรียกคนที่อยู่ภายในให้รีบหนีออกมาก่อนที่จะโทรแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือครับ
และในเหตุการณ์เดียวกันนี่แหละนะคะขณะที่เจ้าหน้าที่ระดมเจ้าหน้าที่จากจุดอื่นๆเข้ามาช่วยเหลือในการดับเพลิง
รถอาสาสมัครกู้ภัยเสียหลักค่ะไปพุ่งชนรถกู้ภัยคันอื่นและรถของประชาชนที่จอดดูเหตุการณ์อยู่
เพลิงไหม้ทั้งอุบัติเหตุนะครับ
มูลนิธิปอเต็กตึงก็ได้ดำเนินการลำเลียง

นำส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงในจุดเกิดเหตุ
ส่วนความเสียหายทางหน่วยงานต้นสังกัดอาสาสมัคร
ก็ขอรับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหายต่อไป